ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
พียงพี่ได้พบสบตา
น้องมาเที่ยวที่วสก
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้อง

ให้ล้าน

ภูมิทำอะไร

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับผมคุณพี่ศรีอนันต์

ว่าใครสำคัญสุดจุดเดียวโฟ
ครัว นะคะพุ่งตรงไปเลย ครับผม

คุณจูดี้เคยคิดไหมครับว่าจะมีครอบครัวใหญ่น่ารักขนาดนี้

ผมคิดว่าจะมีหญิงหนึ่งชายหนึ่งครับผม
อย่างที่บอกไว้นะครับตอนนี้เป็นหญิงสามชายห้า

ร้องได้แบบนี้แล้วก็เป็นเพลงเก่งด้วยนะฮะ

เป็นเลขที่ชื่นชอบ เลขดีคนจีนก็ถือว่าเป็นเลขดีนะครับเลขแปดนะครับ
ก็เป็นบทเพลงที่คุณสินอนันต์นะครับเลือก
เพราะว่ามีคุณพ่อเป็นทหารบกนะครับ
เป็นทหารที่ผ่านสงครามเกาหลีนะครับทหารบกค่ายรัก
สัญญาพรนารายนะครับก็เป็นเพลงเก่าแก่อีกเพลงหนึ่งแต่
มีโอกาสได้มีคนมาร้องให้ฟังนะครับอย่างที่เนื้อเพลงถูกต้องทั้งหมด
ทั้งหมด แปดหมื่นในบ้านเราคุณจูดี้มีมูลค่าขนาดไหนคะ นะครับ
โอ้ เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนที่แบบไม่เคยได้จับไม่เคยได้เห็นน่ะ
แล้วมันมันสามารถที่จะปลดหนี้ได้คือปลดหนี้ไปแล้วอะ
คือปลดเลยเลยยังเหลืออยู่ด้วย ใช่ค่ะแล้วก็ยังเหลือส่วนหนึ่งเอาไว้ซื้อของที่เราจำเป็นจริงจริง
เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว บอกมันเป็นเงินก้อนแรกเลยอะค่ะ
สำหรับครอบครัวเงินเยอะขนาดนี้ค่ะ
มาถึงเพลงนี้กันแล้วนะครับแหมช่วงหลังหลังนี่นักสู้ชีวิตของเรา
เอาจริงเอาจังกันหลายคนมาถึงเพลงนี้กันบ่อยบ่อยขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ยินดีอย่างยิ่งนะคะเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่หก มาครับ

ประมาณกี่ปีครับ

เมื่อสักครู่นี้มีมูลค่า๑แสนบาทนั่นคือเพลงที่หก

คุณบอกผมแล้วหยุดก็รับแปดหมื่นบาทนะครับ
แต่ถ้าบอกผมว่าสู้
ถ้าบอกว่าสู้แล้วไม่มีสิทธิ์หยุดแล้วนะครับ
สู้ก็คือทิ้งแปดหมื่นแล้ว

คือมีโอกาสแค่สี่หมื่นหรือหนึ่งแสน

เหลือตัวเดียวที่ช่วยได้เลย

ส่งสายตาไปทางภรรยาได้ปรึกษากันทางสายตา แปดหมื่นพอไหม
พอจะประทังไปได้ นะ ครับ

มูลค่าหนึ่งแสนบาท

คุณจะสู้หรือหยุด
ภรรยาว่าไงภรรยาว่าไง
ต้องตัดสินใจแล้วนะครับคุณสินอนันต์ครับ
จะสู้ หรือจะหยุดครับ

ของเรานะครับต้องการหนึ่งแสนบาทร้องหกเพลงแต่เดินทางมาถึงเพลงที่หกจนได้นะครับพร้อมกับตัวช่วยอีกสองตัวทีเดียวแต่ว่าเพลงมันยาก
เหลือเกินและด้วยความกดดันต่างตัดสินใจหยุด
ก็เลยรับเงินที่สะสมมาในเพลงที่ห้านะครับ

ทีนี้เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้ว่า
เงินแปดหมื่นบาทเนี่ยอย่างแรก

เพราะหนี้ก้อนนี้มันเหมือนภูเขาที่ก้อนใหญ่ที่แบกภาระอยู่มันแบกอยู่มา

เพราะฉะนั้นเอาล่ะในแปดหมื่นห้าหมื่นยังไงต้องเอาไป

ให้หมดกันไป
ก็ยังเหลือ ไปดูแลคุณแม่ทั้งสองท่าน
และที่เราฝากบอกกันไว้

ภาพตรวจเลือดเนี่ยมันไม่กี่พันบาท
ตรวจเอาเฉพาะที่หลักก็คือความดันเบาหวานน้ำตาล

เราจะได้หาทางรักษาและเยียวยาได้ถูกนะคะ

ได้ผ้าอ้อมจากเราไปบ้างนะครับก็
แล้วก็ที่เหลือก็ไปจัดสรรกันให้ดี

วันนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับคุณสินอนันต์นะครับ
แหมมาเงียบนะฮะมาถึงเพลงที่หกหนึ่งแสนบาทได้เลยนะครับ
แต่ว่าหยุดไว้ที่เพลงที่ห้าพอนะครับ

อีกสองตัวช่วยนะครับก็ ทำให้พวกเราเห็นนะครับว่า
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยอดมนุษย์เหาะเหินเดินอากาศได้
ฮีโร่เนี่ยคนธรรมดาแบบนี้แหละครับคือฮีโร่ฮีโร่ด้วยหัวใจเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณความรักความอบอุ่น ความกตัญญู ของครอบครัวนี้
ที่เอามาแชร์เอามาแบ่งปันให้กับรายการร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งคนสู้ชีวิตแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้าน
วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่สินอนันต์ค่ะ

ชื่นชมในความดีของเขาอะค่ะเขาก็รักลูกรักครอบครัวก็ดูแลทุกคน
ถึงแม้ว่าจะอดจะอยากจะลำบากยังไงก็ไม่เคยทิ้งกัน
อยู่กันมาก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ต่อสู้ไปด้วยกัน

อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทคุณสินอนันต์ ร้อง

รู้สึกภูมิใจครับที่ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมสามารถ ทำให้ครอบครัวอยู่รอดมาได้ทุกเท่าทุกวันนี้ครับ
วันนี้ผมทำเพื่อครอบครัวได้สำเร็จแล้วครับ
ขอบคุณพี่มากที่ทำเพื่อครอบครัวของเรา
หนูรักพ่อนะ
ฮีโร่เนี่ยนี่แหละครับฮีโร่จริง

ต้องมีอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายมีแต่ความรัก หัวใจที่ทำ จากผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง

นอกจากชื่นชมแล้วก็ชื่นใจด้วย
นะคะชื่นใจที่เขาสามารถมาแล้วทำได้
ทำได้ถึงจะขาดไปนิดหน่อยตามเป้านะขาดไปสองหมื่นได้ไปแปดหมื่นก็ถือว่าไปปลดแอบชีวิตนะ
เอาไปใช้หนี้พวกแบบว่าหนี้นอกระบบได้
เท่านี้ก็ชื่นใจคนทำงานอย่างเรา

ต้องติดตามชมและให้กำลังใจนักสู้ชีวิตเหล่านี้ได้ค่ะ
ในรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
ทุกวันนี้นะคะอยู่กับลูกแค่สองคน
ลูกชายชื่อโอมอายุสิบหกแล้ว

หนูล้าจนแบบเท้าเธอหนูยกไม่ขึ้น

คิดเลยถ้าไม่มีเขาหนูจะอยู่ยังไง
เป็นความดันสูงอะค่ะแล้วก็เป็นไทรอยด์
ถ้าเกิดว่าไม่กินยาเนี่ยจะทำงานไม่ได้เลย
แต่ตัวนี้คือมันทำให้หายเจ็บทำให้ทำงานได้
คำว่ารักที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กีฬา หยุดน้ำตาลบจึงจะหาย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
พียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสก.
ลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทคุณสินอนันต์

ทุกครั้งที่พี่ดีใจเนี่ยนะคะ คือทำให้เรารู้เลยว่า
ใครสำคัญสุดจุดเดียวโฟกัสเดียวของพี่เลยก็คือครอบครัว
ครับผม นะคะพุ่งตรงไปเลยพอดีใจปุ๊บก็รีบวิ่งไปหาลูกหาเมียครับผม
ก่อนที่จะแต่งงานอยู่กินกับคุณจูดี้เคยคิดไหมครับว่าจะมีครอบครัวใหญ่น่ารักขนาดนี้
ไม่เคยครับ ผมคิดว่าจะมีหญิงหนึ่งชายหนึ่งครับผม
อย่างที่บอกไว้นะตอนนี้เป็นหญิงสามชายห้า นะฮะแปดคน
คนก็เป็นเลขที่เขาชอบแล้วตรงนี้ก็เป็นเลขที่พอดีพอดีนี่ก็เป็นเลขแปดเหมือนกัน ครับผม
ร้องได้แบบนี้แล้วก็เป็นเพลงเก่งด้วยนะฮะรับแล้วค่ะเงินทุนไปสู้ชีวิตแปด

เป็นเลขที่ชื่นชอบ เลขดีคนจีนก็ถือว่าเป็นเลขดีนะครับเลขแปดนะครับ
ก็เป็นบทเพลงที่คุณสินอนันต์นะครับเลือกเพราะว่ามีคุณพ่อเป็นทหารบกนะครับ
เป็นทหารที่ผ่านสงครามเกาหลีนะครับทหารบกค่ายรักสัญญาพรนารายนะครับ
ก็เป็นเพลงเก่าแก่อีกเพลงหนึ่งแต่ก็ยังไพร้อ
วันนี้มีโอกาสได้มีคนมาร้องให้ฟังนะครับอย่างที่
เนื้อเพลงถูกต้องทั้งหมดทั้งหมดนะครับ
หมื่นในบ้านเราคุณจูดี้มีมูลค่าขนาดไหนคะ
เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนที่แบบ
ไม่เคยได้จับไม่เคยได้เห็นอะ แล้วมัน
มันสามารถที่จะปลดหนี้ได้คือปลดหนี้ไปแล้วอะ
คือปลดเลยเลยยังเหลืออยู่ด้วย ใช่ค่ะแล้วก็ยังเหลือส่วนหนึ่ง
เอาไว้ซื้อของที่เราจำเป็นจริงเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
บอกมันเป็นเงินก้อนแรกเลยค่ะสำหรับครอบครัวเงินเยอะขนาดนี้ค่ะ
มาถึงเพลงนี้กันแล้วนะครับ
แหมช่วงหลังนี่นักสู้ชีวิตของเราเอาจริงเอาจังกันหลายคน
มาถึงเพลงนี้กันบ่อยขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะยินดีอย่างยิ่งนะคะ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่หก มาครับ
โอ้โห
ใช่ เคยร้องอยู่ ประมาณกี่ปีครับ

แต่ก็ยังถือว่าร้องได้ไหมเนี่ย

เพลงเมื่อสักครู่นี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

ตอนนี้ล่ะคุณก็ต้องตัดสินใจแล้วว่า
หนึ่ง มันยากเหลือเกินคุณลืมคุณบอกผมแล้วหยุดก็รับ แปดหมื่น บาทนะครับแต่ถ้า บอกผมว่าสู้
ถ้าบอกว่าสู้แล้วไม่มีสิทธิ์หยุดแล้วนะครับสู้ก็คือทิ้งแปดหมื่นแล้วไม่มีโอกาสได้แปดหมื่น
คือมีโอกาสแค่สี่หมื่นหรือหนึ่งแสน ตัวช่วยมีสองตัว เหลือตัวเดียวที่ช่วยได้เลย

หมื่นกว่าเหลืออีก๓๐๐๐

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หก
มูลค่าหนึ่งแสนบาท

คุณจะสู้

หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด

ต้องตัดสินใจแล้วนะครับคุณสินอนันต์ครับ

การตัดสินใจในครั้งนี้ตรงใจคนดูหรือเปล่า

คุณผู้ชมทางบ้านไม่รู้ยังไงนะแต่ต้องถามภรรยาว่า
การตัดสินใจของสามีในครั้งนี้ตรงใจเราหรือเปล่า
ค่ะหยุดอะดีแล้วเผื่อเขาไปต่อข้างหน้าไม่ได้
เพราะว่า มันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ

ตรงใจนะคะตรงใจคนในครอบครัวนะคะ
เอาถ้าตรงใจในคนในครอบครัวคนอื่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้ว
ตอนนี้รับแล้วแปดหมื่น คุณสินอนันต์ นักสู้ชีวิตของเรานะครับ
ต้องการหนึ่งแสนบาทร้องหกเพลง
แต่เดินทางมาถึงเพลงที่หกจนได้นะครับ

ยากเหลือเกินและด้วยความกดดันต่างตัดสินใจหยุด
ก็เลยรับเงินที่สะสมมาในเพลงที่ห้านะครับ
ทีนี้เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้ว่า
เงินแปดหมื่นบาทเนี่ยอย่างแรก

เพราะหนี้ก้อนนี้มันเหมือนภูเขาที่ก้อนใหญ่ที่แบกภาระอยู่มันแบกอยู่มา

เพราะฉะนั้นเอาล่ะในแปดหมื่นห้าหมื่นยังไงต้องเอาไป

ให้หมดกันไป
ก็ยังเหลือ ไปดูแลคุณแม่ทั้งสองท่าน
และที่เราฝากบอกกันไว้อย่าลืมไปตรวจสุขภาพ

ตรวจเอาเฉพาะที่หลักก็คือความดัน

เราจะได้หาทางรักษาและเยียวยาได้ถูกนะคะ

ได้ผ้าอ้อมจากเราไปบ้างนะครับก็
แล้วก็ที่เหลือก็ไปจัดสรรกันให้ดี
วันนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับคุณสินอนันต์นะครับ
แหมมาเงียบนะฮะ
มาถึงเพลงที่หก หนึ่งแสนบาทได้เลย
แต่ว่าหยุดไว้ที่เพลงที่๕

ก็ ทำให้พวกเราเห็นนะครับว่า

ฮีโร่เนี่ยคนธรรมดาแบบนี้แหละครับ
คือฮีโร่ฮีโร่ด้วยหัวใจเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณความรักความอบอุ่น

ให้กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งคนสู้ชีวิตแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้าน
วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่สินอนันต์ค่ะ

ก็ชื่นชมในความดีของเขาอะค่ะ
เขาก็รักลูกรักครอบครัวก็ดูแลทุกคน
ถึงแม้ว่าจะอดจะอยากจะลำบากยังไง
ก็ไม่เคยทิ้งกันอยู่กันมาก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ต่อสู้ไปด้วยกัน

โอ้เจ้าคลอยดาวน้อยบ้านนา
จากดอกย่า ไปเป็นดารา สูงส่ง
พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง
อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณสินอนันต์ ร้อง

รู้สึกภูมิใจครับที่ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมสามารถ ทำให้ครอบครัวอยู่รอดมาได้ทุกเท่าทุกวันนี้ครับ
ขอบคุณพี่มากที่ทำเพื่อครอบครัวของเรา

ฮีโร่เนี่ยนี่แหละครับฮีโร่จริง

เห็นแล้วชื่นชมจริง
จากชื่นชมแล้วก็ชื่นใจด้วย
ชื่นใจที่เขาสามารถมาแล้วทำได้ทำได้ถึงจะขาดไปนิดหน่อยตามเป้านะคะ
ไปสองหมื่นได้ไปแปดหมื่นก็ถือว่าไปปลดแอบชีวิตนะ
เอาไปใช้หนี้พวกแบบว่าหนี้นอกระบบได้เท่านี้ก็ชื่นใจคนทำงานอย่างเรา
ต้องติดตามชมและให้กำลังใจนักสู้ชีวิตเหล่านี้ได้ค่ะ
ในรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาเดียวกันเลยนะครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้ลา ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้นะคะอยู่กับลูกแค่สองคนลูกชายชื่อโอมอายุสิบหกแล้ว

มองเขาก็เลยช้าเหมือนเด็กอายุขวบกว่า
ทุกวันหนูขายของบางครั้งขายเสร็จเข้ามาในบ้านหนูล้าจนแบบ
เท้าเธอหนูยกไม่ขึ้นพอเขามากอดหนูมาอะไรอย่างเงี้ย
หนูคิดเลยถ้าไม่มีเขาหนูจะอยู่ยังไง
คุณหมอบอกว่ามีสารสเตียรอยด์แต่ตัวนี้คือมันทำให้หายเจ็บทำให้ทำงานได้